มาถึงข่าวที่ผมโปรยเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ
โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้ พี่เขาหลอนหลอนว่ามีคนตามฆ่า
ว่ามีคนตามฆ่านะไปอาบน้ำมนต์กับพระมาแล้ว
อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเย็นวันหนึ่งนั่งกินข้าวกับเมียอยู่
หันไปบอกเมียแค่ว่าไม่อยู่แล้วนะโลกนี้
แล้วพุ่งเหลาลงมาตกลงมาข้างล่างเสียชีวิตฮะ
โอ้โหคนเป็นเมียไม่ช็อกเลยเนี่ย
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับตำรวจสนวัดพระยาไกรนะครับ
รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ นะฮะ
ตกจากที่สูงเสียชีวิตจากหอพักไม่มีชื่อ
อยู่ซอยเจริญราชเจ็ดแยกยี่สิบเก้าแขวงบางโคล่
เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครตำรวจรีบไป
ที่เกิดเหตุพบศพนายผ่านศึกชัยบัตรอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาเป็นชาวสกลนคร เป็นคนขับรถแท็กซี่ครับ
กระโดดลงมาจากห้องเช่าชั้นสี่พุ่งเหลาลงมานอนคว่ำหน้า
อยู่ตรงนี้นะครับสภาพไม่สวมเสื้อ
นุ่งกางเกงยีนขาสามส่วนกระดูกหักหลายแห่ง
นางสาววันนาบุญธรรมอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นภรรยาเล่าบอกว่า
เช่าห้องนี้แล้วก็อยู่กินอยู่กับผู้ตายมานานแล้ว
ผู้ตายขับรถแท็กซี่ไม่เคยมีประวัติติดเหล้าหรือเสพยาเสพติด
หรือเคยรักษาอาการทางจิตมาก่อนเลยกระทั่งกลับบ้านนะฮะ
กลับไปสุรินทร์แล้วกลับมาหลังจากเลือกตั้งอบตนี่นี่เนี่ย
ไม่กี่วันนี้นะครับผู้ตายเริ่มมีอาการแปลก
เอากินไม่ได้นอนไม่หลับบ่นแต่ว่าเห็นภาพหลอน
จะมีคนมาทำร้ายเขาคล้ายกับโดนคุณสัยนะคุณผู้ ชม นะฮะ อืมค่ะ
เมียก็พาไปอาบน้ำมนต์พาไปอาบน้ำมนต์กับพระที่ลบบุรี
กลับมาก็ยังไม่ดีขึ้นก่อนเกิดเหตุเธอเนี่ย
กำลังนั่งกินข้าวผู้ตายบอกเธอฉันเครียด
ฉันไม่อยากอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปจากนั้นผู้ตายวิ่งไปที่ระเบียงหลังห้องแล้วครับ
เหลาลงมาพื้นด้านล่างเสียชีวิตฮะนะครับ
พนักงานสอบสวนนะครับตรวจสอบสภาพห้องที่เกิดเหตุ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ แล้วก็ได้มอบร่างของผู้ตายเนี่ย
ให้แพทย์นะครับผ่าชนสูตรหาสิ่งผิดปกติในร่างกาย
จากนั้นเดี๋ยวจะประสานญาตินะครับมาให้รายละเอียด
แล้วก็ให้รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ ค่ะ